ช่วงแรกมาเริ่มที่ประเด็นที่เรายังคงตามอย่างต่อเนื่องกับเรื่องของการกระทำชำราวเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปีนะครับ
ล่าสุดตำรวจมีการคุมตัวสองผู้ต้องหาที่ไปก่อเหตุกระทำชำราวแล้วก็คดีโทรมหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปี
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านเกมที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
ทั้งสองคนยังคงบอกว่าฝ่ายหญิงสมยอมไม่ได้มีการรุมโทรมนะฮะติดตามความคืบหน้าล่า
สุดกันกับคุณดารินหอวัฒนกุลรายงานสดมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ก่อนหน้านี้นะคะว่าลูกสาวถูกกระทำชำเราในลักษณะของการรุมโทรมรวมถึงการถูกบังคับให้ค้าประเวณีด้วยนั้นนะคะ
ล่าสุดค่ะตำรวจนะคะก็ได้มีการขอออกหมายขอศาลออกหมายจับนะคะและศาลได้อนุมัติหมายจับแล้ว แล้วก็มีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีคุมตัวนายสุนัยบุญแป้นและนายธนวัฒน์กำแหงคุมพลสองผู้ต้องหาร่วมกระทำชำเราเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปี
ทำการอนาจารย์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านเกมในอำเภอด่านช้าง
จังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นสถานที่ที่เด็กหญิงอายุสิบสี่ปีให้การว่า
ถูกกระทำชำราวในลักษณะรุมโทรมโดยผู้ต้องหาทั้งสองคนนะคะ
ได้พาชี้จุดที่อ้างว่าพบเด็กหญิงนั่งดื่มแอลกอฮอล์กับเพื่อนที่หลังร้านเกม
และจุดที่ก่อเหตุภายในบริเวณร้านเกมค่ะพร้อมให้การลำดับเหตุการณ์ว่า
ในคืนวันที่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เวลาประมาณตีหนึ่งเศษนะคะทั้งสองคนดื่มแอลกอฮอลและขี่รถจักรยาน
ยนต์มาที่ร้านเกมซึ่งปิดร้านปิดร้านแล้วเพื่อจะเปิดร้านเข้าไปเล่นเกม
โดยนายสุนัยได้ส่งนายธนวัฒน์ไว้ที่หลังร้านและอ้อมไปเปิดประตูร้านด้านหน้า
นายธนวัฒน์ได้เข้าไปพูดคุยกับเด็กหญิงและชักชวนเข้าไปในร้าน
ก่อนจะกระทำชำราวจากนั้นออกไปซื้อเบียร์และนายสุนัยได้กระทำชำราวเด็กหญิงต่อค่ะ
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสองคนอ้างว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการสมยอม
และไม่ได้มีการกักค้างและหลังเกิดเหตุรุ่งเช้าวันที่สิบสาม
ได้พาเด็กหญิงไปส่งที่บ้านของนายประมวลขันสาธะหรือนายไก่
ก่อนที่เด็กจะถูกนายประมวลกระทำซ้ำอีกค่ะไปฟังเสียงในช่วงของการทำแผนผู้ต้องหาค่ะ
ผมนั่งตรง ตรงตรงตู้แอร์ ครับแล้วพอผมมาถึงผมก็จีบน้องเขาผมก็พาน้องเขามาคุย ตรงตู้แอร์นะครับ นี่คือพามาดื่มเฉย ไม่ใช่น้องเขาอยู่อยู่แล้ว ๆน้องเขาอยู่อยู่แล้ว คือพวกผมจะกลับมาเล่นเกม อืม แล้วเราได้ร่วมกระทำชำเรากับเขาไหมครับ แล้วก็กลับมาเจอ
คือส่วนที่ได้คือยอมรับว่าได้ครับ แต่ผมไม่ใช่รุมโทรมอย่างนั้น
คือได้ยังไงครับ ก็คือน้องเขายินยอมครับ
หลังการทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะคะที่ร้านเกม
ตำรวจได้พาผู้ต้องหาทั้งสองคนไปชี้จุดที่หน้าบ้านของนายประมวล
ก่อนจะนำตัวไปดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ ค่ะ
สำหรับคดีโทรมหญิงนะคะที่ตำรวจได้มีการออกหมายจับผู้ต้องหาไปแล้วสองคนนี้นะคะ
ก็ยังมีผู้ต้องหาที่ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานและเตรียมที่จะขอออกหมายจับเพิ่มเติมอีกสองคนค่ะ
โดยเป็นเยาวชนนะคะทั้งสองคนขณะที่ในส่วนของคดีค้ามนุษย์
ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐานและเตรียมที่จะขอออกหมายจับเยาวชนหญิงหนึ่งคนอายุ สิบเก้า ปีค่ะ
ซึ่งกระทำผิดในลักษณะของการเป็นธุระจัดหาในการค้าประเวณีนะคะ
รวมถึงเตรียมที่จะขยายผลไปอย่างผู้ที่ซื้อบริการเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีด้วยค่ะ
ดารินหอวัฒนกุลทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ